ที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นสินค้าของแต่งบ้านจากพลาสติก
แบรนด์คอลลี่มีคอนเซ็ปต์การออกแบบที่รักสิ่งแวดล้อม
โดยการนำเอาเศษแหและอวนไนรอนจากท้องทะเลมารีไซเคิล
พร้อมใส่ไอเดียการออกแบบให้มีฟังก์ชันที่น่าสนใจ
กลายเป็นสินค้าจากพลาสติกชิ้นใหม่
หน้าตาน่ารักน่าใช้แบบนี้นี่แหละครับ
เราเอาเศษที่มันเป็นขยะหรือว่าวัสดุที่ผ่านการใช้แล้วเนี่ย
ก็อย่างเช่นถุงพลาสติกกันกระแทก ขวดน้ำขวดเพชรนะครับ แก้วน้ำดื่ม

ชำรุดมันขาดเสียหายใช้งานไม่ได้แล้ว เราก็ไปรับซื้อมา
เพื่อให้เกิดประโยชน์แทนที่จะไปเป็นขยะในสิ่งแวดล้อมครับ
เอาเศษหินดินและใบไม้ออกซะก่อนจากนั้นตากให้แห้ง
แล้วจึงเอาไปบดก่อนจะนำไปหลอมและทำสีใหม่
เพื่อมาผลิตสินค้าตามดีไซน์ที่ได้ออกแบบไว้นั่นเองล่ะครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณธีรชัย
และคุณทศพลสุภเมธีกูลวัฒน์

สวัสดีครับ เยอะมากๆเลยอะ

ผมเนี่ยดูแลในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์

ก็มีทีมด้วยครับผมดูแลทีมครับ
ผมเองผมดูเรื่องของการตลาดและการส่งออกครับ

ครับเริ่มจากนี่ฮะน้องปลาวาน
เราจะได้ยินข่าวเรื่องเกี่ยวกับปลาวาฬ
ตัวนี้จะเป็นที่เก็บถุงพลาสติก

หมายความว่าคุณจ๋าอยากรณรงค์ให้คนเราเนี่ย
แล้วก็อย่าทิ้งถุงพลาสติกลงแม่น้ำ

ทำจากแห อวน ที่พี่ป้องเอามา ให้อะค่ะ อ่าค่ะ ใช่ไหมเนี่ยอย่าง เก็บมาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เอา ไปทำอะไร ได้บ้างคะอ่าชิ้นไหนครับ
เยอะเลยฮะตัวที่เห็นเป็นสีดำเป็นเต่าทางนี้

หลอดเข้าไปทิ่มจมูกเป่าใช่ไหมครับ
เห็นในคลิปยอดฮิตที่เขาต้องหนีบออกมา สงสาร เห็นแล้วแบบ

เราก็อยากให้ในชีวิตประจำวันที่เราใช้อยู่ทุกวัน
เขาระลึกถึงเรื่องนั้นเนี่ยเราก็ออกแบบเป็นทรงเต่า

เพราะว่าพลาสติกที่เป็นขยะมีเยอะมากครับ
มีทั้งขวดพลาสติกแล้วก็ตัวถุงพลาสติก

ใช่ครับกรวยจราจรที่เลิกใช้แล้ว

แล้วพวกนี้นะคะมีสีสีด้วยนี่คืออะไร

ไม่ใช่ลูกอมค่ะมันคือถุงพลาสติกค่ะ
ไม่ได้นะคะแต่ว่าถุงพลาสติกโหออกมาเป็นแบบ

ที่นำมาทำเป็นสิ่งของสวยงามเหล่านี้นะครับ

ก็คือเรามีทำตัวข้างหน้าเนี่ยครับที่เป็นสีดำเนี่ย

เขามาแล้วก็เขาติดต่อกับทางกรมประมง

ก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะ

ชั่งน้ำหนักแล้วผมก็จ่ายเงินสดตรงนั้นเลยอะ

เพราะเราเหมือนได้ช่วยโลกได้ช่วยสัตว์ทะเลไปในตัว

นี่ไงก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าอินมากกับ
ใช่ไหมคะ เห็นสัตว์ทะเลต้องไปเอาพลาสติกเขาไม่รู้หรอ กว่ามันคืออะไร ค่ะ

ค่ะ นี่ฮะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังฮิตมากดังมาก

เราสามารถใส่แอลกอฮอลเจลตรงนี้ได้แล้วก็เอาไว้จิ้มพวกลิฟต์พวกปุ่มต่าง
เวลาเราไปที่สาธารณะครับบางทีเราก็ไม่รู้ว่า ใครมาจิ้มก่อนเราบ้าง
แล้วก็มีแอลกอฮอลเจลที่สามารถทำความสะอาดได้

จริงอันนี้ผมว่ามันเป็นสงครามไอเดียนะ ค่ะใช่
สงครามไอเดียเนี่ยปัญหาคือจะโดนก๊อปเยอะ

เพื่อคุ้มครองทุกตัวตามกฎหมายนะครับ
แต่ว่าอย่างว่าล่ะครับเราก็คุ้มครองก็ได้แต่แค่ว่าจดทะเบียนใช่ไหมครับ
ได้ใช่ไหม เป็นอย่างนั้นแหละฮะ มันก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังสามารถ เห็นภาพเลยฮะ
แต่ปัญหาที่ตามมาคือเรื่องของต้นทุนสูง
ครับเพราะว่าเราไม่ได้มองเรื่องผลกำไรเป็นอันดับแรก
นะครับเพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันจะต้องอยู่ได้แล้วแบบอยู่อย่างยั่งยืนด้วย ครับ
มันทำให้เราคิดว่าการที่มันต้นทุนสูงเนี่ยเราต้องมาบริหารจัดการให้มันดี
อันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของของเราในฐานะผู้ผลิตด้วยนะครับ
แล้วเห็นว่าที่ธุรกิจที่บ้านสมัยคุณพ่อนี่คือเป็นโรงงานพลาสติกอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเป็นโรงงานที่รับจ้างผลิตชิ้นส่วนพลาสติกครับ ครับ

เราก็เกิดอยู่ในโรงงานเลยครับ

ก็ปรับปรุงวิธีการใช้เอาพลาสติกเอามารีไซเคิล นี่

ธุรกิจแรกของครอบครัว สุภาพเมธีกุลวัฒน์
ผมจะพาเข้าไปดูกระบวนการผลิต
กระบวนการสร้างชิ้นงานต่างๆนะครับ
เวลาที่เราออกแบบสินค้าเสร็จแล้ว
มันจะต้องเริ่มเอาสินค้าเนี่ยมาออกแบบตัวโมนะครับ
แม่พิมพ์จะมีหน้าที่ ทำให้ชิ้นงานเนี่ย
มันออกมาเป็นเป็นรูปร่างสามมิติ
ส่วนต่อไปก็จะต่อจากการที่เราออกแบบแม่พิมพ์เมื่อกี้นี้เนี่ย
ก็จะส่งไฟล์เข้าไปในเครื่องจักร
เพื่อให้เครื่องจักรเนี่ยไปกัดเหล็กตามรูปภาพที่เราออกแบบไว้นะครับ

นี่เป็นส่วนของการประกอบแม่พิมพ์นะครับ
ก็จะเป็นส่วนที่รวบรวมชิ้นส่วนต่างๆที่เราผลิตจากเครื่องมาแล้วเนี่ย
มารวมกันให้เป็นแม่พิมพ์ที่ทำงานได้
ชิ้นงานที่เราเห็นตัวเท่านี้เนี่ย นี่คือขนาดของโม
รอยผ่าเนี่ยก็คือรอยนี้ครับ ประกบเปิดปิด

เปลี่ยนจากการรับผลิตสินค้าพลาสติกมาสร้างสินค้าขายเอง
โดยใส่การดีไซน์ที่ดูทันสมัยทั้งฟังก์ชันและเฉดสี
รวมทั้งการใช้วัสดุพลาสติกรีไซเคิลก็ยิ่งเพิ่มมูลค่า
ให้กับธุรกิจนี้ขึ้นอีกหลายเท่าตัว
ด้วยการส่งออกไปมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก
สร้างรายได้หลักร้อยล้านบาทเลยทีเดียวครับ
จนบางครั้งครับต้องเช็คเรตติ้งสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ย
เช็คยังไงคะเช็คเรตติ้ง สินค้า ฮะ คือปกติเนี่ยคนที่เป็นนักออกแบบนะ ค่ะ
เราก็อยากจะให้สินค้าเรามันถูกใช้ทั่วใช่ไหม

พอสักประมาณห้าตัวหกตัวเฮ้ย รู้สึกว่าแบบ เริ่มเยอะแล้ว

ความสำเร็จของสินค้าก็วัดจากสินค้าที่ถูกก๊อปก็ได้นะคะ แต่ว่าความสำเร็จของสำเร็จของ แต่ว่าอยากรู้ตรงนี้
ค่ะว่าความสำเร็จของควอลี่ทุกวันนี้นะคะ ที่ทำมาเกือบ สิบหก ปีเนี่ยสำเร็จได้เพราะอะไรคะ?
จริงเราก็พยายามเข้าใจลูกค้าครับเราพยายามออกสินค้าใหม่มาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะสอบถามฟีดแบ็คลูกค้าว่าคุณชอบอะไรแบบไหนไม่ชอบอะไรแบบไหน
รวมถึงทีมดีไซน์เนี่ยเขาก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ไปหาอะไรมาอย่างต่อเนื่อง
ไอเดียแบบนี้ดีไหมลูกค้าจะชอบแบบนี้ไหม
แล้วก็ทางการตลาดเองเนี่ยก็จะพยายามคุยกับลูกค้าของเราเองที่เป็นตัวแทนจำหน่าย
ในความเป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ยผู้ใหญ่ต้องให้โอกาสนะ

ใช่เหมือนเราได้เรียนปริญญาโท

ค่าเทอมก็คือเสียไปกับการเจ๊งไอ้นู่นไอ้นี่อย่างเงี้ย
แล้วพอเราทำมาเรื่อยอย่างที่คุณทศว่าเราก็

และส่วนหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ

การมีอยู่ของธุรกิจเรามันจะต้องรู้สึกว่า
เป็นประโยชน์กับคนรอบๆ
เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อโลก
สร้างความคิดอะไรใหม่ขึ้นมา
แล้วจริงคือทั้งสองท่านเรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจ

ถ้าเราอยากจะเริ่มทำธุรกิจหรืออยากให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ
แบรนด์ควอลี่เนี้ยมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
อยากให้เราเริ่มที่ที่ตัวเองก่อนนะครับ
ว่าตัวเราเนี่ยมีอะไรอยู่แล้วบ้าง
ถนัดอะไรเราชอบอะไร

ใช่แล้วเราก็ค่อยมาแมชไอ้ความชอบความสามารถเราเนี่ย
สิ่งที่เราชอบและมีความสามารถไม่มีประโยชน์อะไรต่อสังคม ต่อคน อื่นๆบ้างเพราะมันมีประโยชน์ปั๊บ อ๋ อ
แล้วเราก็เก่งเรื่องนี้ด้วย อันเนี้ยมันจะทำให้เราไปสู่เป้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ใช่ ทำเงินได้จากมันด้วย

มองความถนัดที่เรามีอยู่นะครับ

สิ่งนี้ครับอาจจะกลายเป็นธุรกิจ
หรือทำเงินให้กับคุณผู้ชมได้เช่นเดียวกันครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วคุณผู้ชมที่สนใจ
อยากจะซื้อสินค้าทางแบรนด์คอลลี่เนี่ยนะคะ
สั่งซื้อได้ที่ไหนหรือไปชมที่ช็อปที่ไหนได้บ้างคะ

ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ใจแล้วก็พี่ทศนะคะ